ในช่วงค่ำๆก็คือเป็นการประกาศยืนยันที่พรีพอร์ตรายงานแล้วนะครับ

รัฐมนตรีต่างประเทศยืนยันว่าไทยเนี่ยพ้นจากอันดับที่แย่ที่สุด
มาอยู่อันดับเทียร์สองแบบเฝ้าระวัง

ที่ต่างประเทศเขาเห็นความพยายามของไทย
โดยในวันนี้ครับคุณผู้ชมช่วงสายประมาณ สิบเอ็ด โมง
นายดอนปรมัติวินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ได้แถลงข่าวกรณีที่สหรัฐอเมริกานั้น
ปรับอันดับสถานการณ์การค้ามนุษย์ของไทยเนี่ย
รัฐมนตรีต่างประเทศของไทยบอกว่านี่แหละเป็นเครื่องพิสูจน์
สหรัฐนั้นตระหนักถึงความพยายามของไทย
ในการเร่งปราบปรามแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์นะครับ
หลังจากรัฐบาลก็ใช้ความพยายามมากว่า หนึ่ง ปี
ในการยกประเด็นการค้ามนุษย์ให้กลายเป็นวาระแห่งชาติ
เพราะว่ามีทั้งการออกกฎหมายควบคุมแบบเด็ดขาด
ลงโทษจริงจังการตั้งหน่วยงานขึ้นมาเพื่อรับมือ
การติดตั้งเครื่องไม้เครื่องมือกับเรือประมงต่างเพื่อตรวจสอบความถูกต้อง
พร้อมทั้งบูรณาการร่วมมือกับหลายหน่วยงาน
หน่วยงานของรัฐภาคประชาสังคม
นอกจากนี้ครับรัฐมนตรีต่างประเทศยืนยันด้วยนะครับ
ว่ารัฐบาลจะไม่หยุดแค่นี้แน่นอน
ยังคงจะเดินหน้าขจัดปัญหาการค้ามนุษย์ต่อไป
แล้วก็ย้ำว่าการที่รัฐบาลสามารถแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็ว

การใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบเจ็ด

รัฐบาลนั้นจับกลุ่มและก็ดำเนินการฟ้องร้องคดี
เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ได้ทั้งสิ้น สามร้อยสิบเจ็ด คดี
มีผู้ต้องหา สองร้อยสี่สิบเอ็ด คน เป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้านะครับ
ที่สามารถจับกุมได้ทั้งหมดเนี่ยสองร้อยสิบสอง คดี ผู้ต้องหา หนึ่งร้อยสี่ คน
นอกจากนี้ครับผู้ต้องหาที่ถูกพิพากษาจำคุก สิบ ปี
จากกรณีเรื่องของการค้ามนุษย์ก็เป็นตัวเลขขยับเพิ่มขึ้นด้วย
ถึงร้อยละหกสิบห้า และผู้ต้องหาที่ต้องโทษจำคุกเกิน สิบ ปี
ตัวเลขเพิ่มขึ้นร้อยละสามสิบห้าสะท้อนว่าอะไร
สะท้อนว่ารัฐบาลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเอาจริงเอาจัง
จับจริงลงโทษจริงไม่มีการผ่อนหนักผ่อนเบานะครับ

รัฐมนตรีต่างประเทศนั้นยังพูดเพิ่มเติมด้วยนะครับ
รัฐบาลจะเน้นการจับกลุ่มผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ

และเจ้าหน้าที่ที่รับสินบนจากขบวนการค้ามนุษย์
เป็นพันธกิจหลักที่รัฐบาลชุดนี้ให้ความสำคัญ
ถ้าเกิดว่าไปดูกันต่อเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์
ระหว่างประเทศไทยกับสหรัฐจากนี้ไปจะเป็นอย่างไร
รัฐมนตรีต่างประเทศของไทยเชื่อว่าจะสามารถร่วมมือกัน
บนพื้นฐานของการเข้าใจกันและกันมากยิ่งขึ้น
และเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศที่เข้มแข็ง
หลังจากไทยก็เป็นการพิสูจน์ให้สหรัฐเห็นแล้วนะครับ
ว่าสามารถทำงานร่วมมือกับสหรัฐได้เป็นอย่างดี
ในการรับมือแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการค้ามนุษย์
นี่คือการแถลงข่าวช่วงประมาณ สิบเอ็ด โมงของรัฐมนตรีต่างประเทศ
แต่ว่าในช่วงก่อนหน้านั้นประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ

มีอีกหนึ่งงานสำคัญเป็นงานที่ให้ความสำคัญกับทูตครับ
เพราะว่าทูตจะมีบทบาทสำคัญอย่างมากในการขับเคลื่อนพัฒนาประเทศ

เพื่อสนับสนุนขับเคลื่อนประเทศผ่านการทูตเชิงเศรษฐกิจ
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทปตทจำกัดมหาชน
กล่าวปรัฐกถาก็พูดถึงประวัติวิสัยทัศน์และมุมมองความร่วมมือกับต่างชาติของบริษัทปตท.
และมีนายอภิชาติชินวันโนครับปลัดกระทรวงการต่างประเทศกล่าวเปิดงาน
ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากเอกอัครราชทูตจากหลายต่อหลายประเทศ
และผู้บริหารของบริษัทเอกชนจำนวนมากที่เข้าร่วมงานในวันนี้นั่นเองครับ